โอ้โหไทยแลนด์
จะดีแค่ไหนคะคุณผู้ชม ถ้าเราได้เติมความสดชื่นให้กับร่างกายและจิตใจ ด้วยการเปลี่ยนวันหยุดมาลุยสวน สูดอากาศบริสุทธิ์ พร้อมเรียนรู้วิถีเกษตรอินทรีย์กัน ที่ปฐมออร์แกนิกฟาร์ม จังหวัดนครปฐมใกล้ๆกรุงเทพนี่เอง ตามใบตองมาเลยค่ะ
โอ้โห บรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังลงเรือจากโรงแรมสามพรานริเวอร์ไซด์ข้ามแม่น้ำท่าจีนไปที่ฝั่งตรงข้ามค่ะ
อยากรู้แล้วว่าที่นั่นจะมีกิจกรรมอะไรให้ใบตองได้ทำบ้าง
แต่ว่าระหว่างทางมีเรือไอติมคุณลุงผ่านมาพอดีเลย

แม่ชื่นใจจริงเลยค่ะ
และตอนนี้พี่พระสินผู้ที่จะพาทัวร์ออร์แกนิกฟาร์มรอเราอยู่แล้วค่ะ

ใช่ครับ
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้ใบตองก็มาถึงที่ปฐมออร์แกนิคฟาร์มแล้วนะคะ
แต่ว่าต้องรบกวนพี่พระสินนะคะช่วยแนะนำหน่อยว่าในปฐมออร์แกนิกฟาร์มมีส่วนไหนยังไงบ้างนะคะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ภาพรวมของเราอยู่ที่นี่ก็เป็นพื้นที่ที่เราทำออร์แกนิกทั้งหมดนะครับ

ก็มีทั้งโซนปลูกผักนะครับแล้วก็โซนผลไม้นะครับโซนกิจกรรมนะครับแล้วก็โซนที่เราเลี้ยงสัตว์ด้วย
งั้นต้องขออนุญาตให้พี่พระสินอธิบายคำว่าเกษตรอินทรีย์ขยายความให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันคือยังไงบ้าง ครับ
เกษตรอินทรีย์ก็คือเกษตรที่เราไม่ได้ใช้เคมีแค่นั้นเองก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ
เลย อย่างที่เห็นว่ามีการแบ่งสรรปันส่วนทั้งหมดพื้นที่ สามสิบ ไร่วันนี้ พี่พศินจะพาไปตองไปดูตรงไหนบ้างคะเพราะมันเยอะมากเลย ง่ายๆนะครับ
วันนี้แน่นอน ที่เราจะเดินผ่านแต่ละจุดนะครับ จะเป็นบ่อพักน้ำก่อนก่อนที่เราจะปล่อยน้ำเข้าไปในแปลงของเรานะครับ ก็จะไปดูแปลงผักเราอีกนะ ครับ พอออกจากแปลงผักไปเราก็จะไปที่แปลงผลไม้เรา ครับ อีกจุดหนึ่ง คือเป็นจุดกิจกรรมที่เราจะ ไปทำกิจกรรมตามฤดูกาล ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋ อแปลงผลไม้อ่าค่ะ กิจกรรม
งั้นเดี๋ยวเราเริ่มไปดูจุดแรกกันเลยก็คือบ่อพักน้ำค่ะเชิญ

ผมเชิญเลยครับ บ่อพักน้ำที่เราต้องมาพักน้ำแต่ว่าใช้วิธีกรองกรองแบบธรรมชาตินะครับ ก็จะใช้พวกพืชผักกรองผักตบชวาหญ้าพวกนี้หรือตอกแหนพวกนี้กรองได้หมดนะครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับ เราก็จะมีตะกร้าให้แขกมาเก็บผักเอง เก็บไปแล้วก็เขาก็ไปทำอาหารเองนะครับ อ๋อเหรอคะ
ครับ

เราจะเอานุ่นนี้ไปทำตุ๊กตา

ใช่ครับ

ปั่นให้ฟูนะครับ ยิ่งปั่นยิ่งฟูนะครับ
ทีนี้ก็ค่อยๆรอเป็นก้อนนะครับ

ใช้โป้งมือบีบลงไปนะครับ

ในพื้นที่สีเขียวของปฐมออร์แกนิคฟาร์ม

ตาตื่นใจมากและที่สำคัญ

ได้ตุ๊กตากลับบ้านแล้วจ้า
นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกิจกรรมสนุก

ที่ปฐมออร์แกนิคฟาร์มแห่งนี้
ยังมีกิจกรรมอีกมากมาย
สลับสับเปลี่ยนกันไปในแต่ละเดือน
แต่ละฤดูกาลแบบไม่ซ้ำกันเลย
สามารถมาสนุกกันได้ทั้งครอบครัวเลยล่ะค่ะ
ชมฟาร์มเกษตรอินทรีย์กันไปแล้ว
ความสนุกของที่นี่ยังไม่หมดนะคะ
ลุยกันต่อที่ตลาดสุขใจ
ศูนย์รวมสินค้าเกษตรอินทรีย์
มีทั้งของใช้และของกิน

พร้อมส่งความสุขใจจากเกษตรกร
สู่ผู้บริโภคโดยตรงเลยค่ะ
ได้เวลาเข้าไปเดินชมตลาดกันแล้วนะคะ
แต่ว่าก่อนอื่นใบตองต้องให้ผู้จัดการตลาด
ให้ข้อมูลเรื่องของตลาดสุขใจแห่งนี้ก่อนนะคะ

วิชัยหรือว่าพี่โจ๊กนะคะ
อยากทราบที่มาที่ไปในการเริ่มต้นทำตลาดสุขใจที่นี่ขึ้นมาค่ะ
มันเป็นการรวมตัวกันระหว่างภาคเอกชนก็คือโรงแรมสวนสัมภาร
แล้วก็ภาคเกษตรกรแล้วก็ภาครัฐรวมกลุ่มกัน
เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรลดละเลิกใช้สารเคมีในพื้นที่ก่อนครับ
จึงเป็นบ่อเกิดของตลาดสุขใจเกิดขึ้นมาโดยส่วนสมภารให้ใช้พื้นที่
แล้วก็เกษตรกรก็เอาผลผลิตของตัวเองที่ทำเป็นอินซีเข้ามาขาย
แปลว่าตลาดนี้ก็ต้องเปิดมานานพอสมควรแล้วใช่ไหม เข้าปีที่แปดแล้ว

รบกวนพี่โจ๊กนะคะพาไปตองเดินชมตลาดด้านใน

บ้างน่าจับจ่ายใช้สอยขนาดไหนไปกันเลยจ้า
โอ้โห ตอนนี้ตลาดสุขใจกำลังคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวที่รักสุขภาพ
แวะเวียนกันมาจับจ่ายใช้สอยสินค้าว่าแล้วคว้ากระเป๋าสตางค์ไปช้อปปิ้งพร้อมๆกันเลย
คุณใบตองถ้ามาตลาดเนี้ยครับเราต้องมีอุปกรณ์ด้วยนะครับนี่ครับอุปกรณ์ของเราครับ

ร้านนี้เลยครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกเอง
แล้วเรามีการคัดเลือกเกษตรกรยังไงที่จะมาออกร้านในตลาด

เป็นกฎกติกาอยู่แล้วเกษตรกรเขาก็จะเข้าใจดี

แล้วก็สามารถที่จะขายสินค้าผ่านช่องทางการตลาดของสัมพันธ์โมเดลได้ด้วยนะครับ

โรงแรมก็ได้หรือว่าร้านอาหารที่เป็นช่องทางที่เรามี
ก็สามารถที่จะขายผ่านช่องทางเหล่านั้นได้
ร้านนี้เป็นร้านผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปแล้ว ครับอันนี้
แกนิกเหรอคะ เป็นเพื่อสุขภาพจริงจริงนะคะเพราะว่าเห็นว่าอันนี้เป็นกะหรี่พับที่เป็น ใช่ครับ
ไส้เห็ดอบไม่ทอดครับ
คือมันจะมีความหอมของเห็ดนุ่ม
เวลาเคี้ยวเข้าไปแล้วก็เข้ากับไส้ที่เป็นเห็ดด้านในอะหอมมากด้วยค่ะอร่อยมากแล้วก็ที่สำคัญคือไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ เราด้วย นะคะ นี่ ใช่ดีต่อสุขภาพครับ

บ้าบิ่นมะพร้าวอ่อนทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้คะ เป็นบ้าบิ่นที่ทำในเตาทาโกยา ทำในเตาทาโกยากิค่ะ
กินะคะ อืมอร่อย มันจะมีความแตกต่างจากที่บ้าบิ่นที่เราเคยทานแบบแบนๆนะคะคุณผู้ชม
อันนี้มันจะนุ่มนุ่มนึกสภาพคล้ายคล้ายกับขนมครกสีเขียวอะ
มันจะมีความนุ่มหนึบแต่ว่ามีหอมมะพร้าวแล้วก็แบบข้างนอกจะมีความกรอบนิดนึง
ข้างในจะนุ่มเหนียวอร่อยจะต้องซื้อกลับบ้าน
ร้านนี้เลยครับคุณใบตองครับก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดง
นะครับซึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรจากกลุ่มปันกันออร์แกนิกที่เพชรบุรีแล้วก็ประจวบนะครับ
อันนี้ข้อดีของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็คือใช้วัตถุดิบที่เป็นอินทรีย์นะครับเส้นก๋วยเตี๋ยว
ก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ใส่สารกันบูดนะครับแล้วก็ที่สำคัญหมูหลุม หลุมนี่เป็นหมูอินทรีย์
ใช่ครับหมูหลุมก็คือเราเลี้ยงโดยกระบวนการไม่ใช้ยาปฏิชีวนะไม่ใช้สารเร่งเนื้อแดงนะครับ
ไม่ใช้วัคซีนในการเลี้ยงเราจะใช้เป็นน้ำหมักผลไม้แทนวัคซีนปกติถ้าหมูทั่วไปก็จะเลี้ยงบนคอกซีเมนต์ใช่ไหมครับ
อันนี้เขาจะมีพื้นที่ขุดเป็นคอก ค่ะ แล้วก็เป็นพื้นที่โรยแกบพอหมูก็จะถ่ายก็จะอยู่ในนั้นนะครับ
เสร็จแล้วเราใช้น้ำหมักเข้าไปเขาจะย่อยกระบวนการกลายเป็นปุ๋ยพอเราจับหมูขายแล้วเราได้ขายปุ๋ยอีกต่างหาก
ขายปุ๋ยคอกได้อีกสองต่อเลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ครับ

วันนี้ใบตองได้ของติดไม้ติดมือกลับไปฝากคุณพ่อคุณแม่
เยอะมากเลยค่ะได้เลือกของที่ดีมีประโยชน์แล้วก็ปลอดสารพิษด้วยนะคะและที่สำคัญที่ตลาดสุขใจแห่งนี้นะคะเขาคัดสรรแล้วก็มีมาตรฐานมากๆสำหรับการที่จะนำสินค้าจากเกษตรกรมาขายเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราซื้อของกลับไปแบบนี้สุขใจทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับแน่นอนวันนี้ขอบคุณพี่โจ๊กนะคะค่ะ ไครับยินดีครับและนี่ครับอย่า ลืมเอาไปฝากคนที่บ้านครับ ม่ลืมค่ะเดี๋ยวเอาตะกร้าไปเอาของใส่รถแล้วก็จะเอาตะกร้า
แม้ว่าจะมีที่เที่ยวใหม่ใหม่เกิดขึ้นมากมายแต่เสน่ห์การท่องเที่ยวแบบวิถีไทย
ก็ยังคงสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวไม่น้อยเลยล่ะค่ะ
ใครที่ชมแล้วอยากลองมาสัมผัสบรรยากาศเหล่านี้บ้าง
อย่าช้าตามรอยใบตองมาได้ที่นี่เลยจังหวัดนครปฐม
ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพแป๊บเดียวเองค่ะ
และสำหรับประสบการณ์ดีๆแบบนี้ สามารถเจอได้ที่ โอโหไทยแลนด์